ข่าวน่ายินดีของคุณแม่ป้ายแดงกันดีกว่า

ตอนนี้คลอดลูกชายเรียบร้อยแล้วนั่นเอง
หน้าตาน่ารักน่าชังเลยเดี๋ยวเราไปดูภาพพร้อมกันเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณแม่ป้ายแดง
บอกเลยว่าเพิ่งตัดริบบิ้นต้อนรับทายาทมาหมาดเลย

สำหรับคุณแม่สายฮานหนูเล็กกากะนะคะ
กำเนิดลูกชายคนแรกค่ะชื่อว่าเด็กชายวรพัฒน์จันทรพันธ์นั่นเองค่ะ

คุณแม่บอกว่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ป้าน้าอาด้วยนะคะ
ซึ่งในอินสตราแกรมของคุณแม่เนี่ยก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยนั่นเองนะคะ
หลายคนก็คงได้ติดตามกันเนาะตั้งแต่หนูเล็กท้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาการของเธออาการแพ้ท้องเนี่ยค่อนข้างหนักกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา
หลายอย่างเลยนอน ในห้องก็ไม่ได้ต้องมา นอนนอกบ้านนะคะ คือมานอน ในลานกว้างๆของบ้านตัวเองนอนในห้องนอน ไม่ได้เลยแล้วก็มีอาการ แพ้หลายๆอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ผ่านมาได้ลูกชายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะยินดีด้วยนะคะ อืมไม่ได้เออนะขนาดนั้น ค่ะ
อะแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะจากที่ข่าวที่เราต้องแสดงความยินดีกับหนูเล็กข่าวนี้เรามาส่งกำลังใจกันรัวๆดีกว่านะให้กับน้องก๊อตอิทธิพัฒน์และก็ครอบครัวค่ะคุณผู้ชมจำเหตุการณ์ที่คุณพ่อของน้องก๊อตเกิดอาการชักแล้วก็ช็อกหมดสตินะหัวใจหยุดเต้นระหว่างชมภาพยนตร์กัปตันมาเวลค่ะในสัปดาห์
การต่อในห้อง ไอซี ยูด้วยค่ะ เส้นเลือดหัวใจตีบ ก็คือคุณพ่อ เป็นโรคหัวใจ กระทันหันครับซึ่งมันอาจจะเกิดมาจาก เส้นเลือดหัวใจ ตีบครับผมก็เลยทำให้คุณพ่อช็อก
ก็เจอว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบ อืมซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะตอนนั้นเลยนะครับว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบเส้นหลักด้วย ก็เลยทำการรักษาโดยการทำบอลลูนนะครับผมทำบอลลูนไปเสร็จปุ๊บ ก็ตอนนี้คุณพ่อทำบอลลูนแล้วเรียบร้อย ส่วนในส่วนของร่างกาย part หัวใจอะไรเงี้ยครับทำตาม
ที่คุยกับคุณหมอนะครับ ก็ ปกติดี
หมายถึงว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คุณพ่อยังไม่รู้สึกตัวเพราะว่าอาจจะด้วยที่ว่า ขาดออกซิเจนไปนานแล้ว
หวังว่าอาการของคุณพ่อน้องก๊อตจะดีวันดีคืนนะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ